กวนกีฬาสัปดาห์นี้ รับรองว่าขำ มัน

วน เหมือนเดิม

คิดว่าเขาชื่ออะไรดี ผมว่า
ต้องแบบแข้งหนักเข่าดุอะไรประมาณนี้

ไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
น้องโรงพยาบาลนะนั่งมอไซค์ไปเถอะ
กวนกีฬา